พูดถึงเรื่องของเงินเยียวยาเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทกันหน่อยเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้หลายคนยังรออยู่โดยเฉพาะคนที่ทบทวนสิทธิ์
และคนสุดท้ายที่จะได้รับเงินโอนเนี่ยนะคะ ห้าพัน บาท หรือรวมกันสองเดือนเป็น หนึ่งหมื่น บาท
ก็คือวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
แต่ทีนี้หลายคนไม่ได้อยู่ในขั้นตอนทบทวนสิทธิ์เลย
ก็คือลงทะเบียนไม่ได้อีกแล้ว
หลายคนก็มีความกังวลนะว่าจะมีการเก็บตกไหม
รอบสองหน่อยไหมรัฐบาลเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะคะ
เพราะเชื่อว่ายังมีหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบ
เอามาฟังคำยืนยันหน่อยนะคะเราไม่ทิ้งกัน
รอบสองเฟสสองมีไหมนายธนกรวังบุญคงชนะเลขาธิการรัฐมนตรีว่า
จะไม่มีการเปิดลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบสองในเร็วนี้
วงเล็บในเร็วนี้
เนื่องจากกระทรวงการคลังตั้งเป้า
ที่จะส่งมอบเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ
มากกว่า สิบสี่ ล้านคนให้แล้วเสร็จก่อน
โครงการแรกเอาให้เสร็จก่อน
ตอนนี้ดำเนินการไปแล้วร้อยละ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะใครที่ทบทวนสิทธิ์ไปลุ้นกันอีกสักหน่อย
แสนรายนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนประชาชนที่ตกค้างลงทะเบียนแล้วมันไปมีปัญหา
ไม่เข้าขั้นทบทวนสิทธิ์ด้วยซ้ำไปขัดข้อง
มีปัญหาในการลงทะเบียนยังไปได้ค่ะ
ที่กรมประชาสัมพันธ์ไปยื่นคำร้องขออุทธรณ์นะคะซึ่งจะเปิดถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดล่ะก็ต้องไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดของท่านนะคะ
พูดถึงกรมประชาสัมพันธ์แล้วช่วงหลังเนี่ยแน่นมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะงวดขึ้นมาเรื่อยใกล้วันสุดท้ายก็เยอะขึ้นมาเรื่อย
พาไปดูบรรยากาศค่ะเมื่อวานนี้ประชาชนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
จากกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมายื่นอุทธรณ์
มากันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเข้าแถวกันตั้งแต่ตีห้าหกโมง
เข้าแถวยาวเลยแล้วค่อยรับบัตรคิวแล้วค่อยมานั่งตามจุดแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยนับจนถึงวันนี้ต่างจากวันแรกต่างมากเลย
แถวตอนแรกที่มารอล้นออกไปหน้ากรมประชาสัมพันธ์เลยนะคะ
ขณะที่ประชาชนที่เดินทางมาส่วนใหญ่ต้องการติดตามผลการลงทะเบียน
หลังจากการลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
และบางคนเขาบอกว่ามันเงียบจริงนะมันไม่ได้รับความเคลื่อนไหวอะไรเลย
แต่บางคนที่มีโอกาสได้ทบทวนสิทธิ์กลุ่มนั้นคือได้รับข้อความมา
เขาบอกว่าต้องการเอกสารเพิ่มเติมหรือว่ายื่นกฎทบทวนสิทธิ์ไป
แล้วมันบอกว่าขั้นตอนต้องทำอะไรแต่บางคนเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะ
เขาบอกเขาไม่รู้จริงว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
แต่เอาล่ะใครที่กำลังรออยู่นะคะผ่านเกณฑ์ต่างแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะปิดจ๊อปเนี่ยคือ สิบเจ็ด พฤษภาคม สิบเจ็ด พฤษภาคมทุกคนต้องได้